ทีนี้ค่ะพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ
ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาก็มีการสำรวจเร่งเยียวยา

ปรากฏว่ามีพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุปลาบึกเนี่ย
มากเกือบ สองแสน คนนะคะคุณผู้ชม
โดยนายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบพื้นที่การเกษตร
ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปลาบึกทั้งหมด สิบสาม จังหวัด
มีเกษตรกรประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน รายที่ได้รับผลกระทบ
ส่วนเรือประมงประสบภัย แปด จังหวัด
ตอนนี้มีการออกประกาศกำหนดเกณฑ์การให้เงินช่วยเหลือ
ตามระเบียบกระทรวงการคลังแล้วนะคะ
ข้าวพืชไร่พืชสวนเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสาม บาท
ไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่นะคะ
แล้วก็ได้ค่าขนเกลี่ยพื้นที่เนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดการเพาะปลูก
แต่ไม่เกินรายละสามสิบไร่
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะยังได้ค่าขนย้ายดินโครน เจ็ดพัน บาทต่อไร่
ค่าชดเชยโคกระบือตัวละ หกพัน ถึง สองหมื่นสองพัน บาท

จะได้รับทุนปลูกแทนส่วนที่เสียภาพ

ค่าเครื่องมือประกอบอาชีพ
บาทต่อไร่นะฮะก็ครัวเรือนละนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ค่าซ่อมแซมคอกสัตว์โรงเรือนครัวเรือนละ ห้าพัน บาทนะคะ
ส่วนเงินช่วยเหลือกเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ย
มีทั้งสัตว์น้ำทั้งที่เลี้ยงในกระชังบ่อซีเมน
อย่างเช่นกุ้งกล้ามกรามปูทะเลหอยทะเลปลา
ตรงนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือตั้งแต่ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า บาท
ไปจนถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่นะคะ
การช่วยเหลือเรือประมงจะให้เงินช่วยเหลือค่ากู้ค่าซ่อม

ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทต่อลำไปจนถึง หกหมื่นหกพัน บาทต่อลำนะคะ
ส่วนเรือขนาดใหญ่เรือที่ยาวเกินสิบเมตร
จะช่วยเหลือตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อลำ
ไปจนถึงสองแสนบาทต่อลำนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ส่วนที่ปพกรมป้องกันและบรรเทาสารภัย

มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากโซนร้อนปลาบึกสิบแปดจังหวัดเก้าสิบอำเภอ
ตำบล สองพันหกร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน

ประชาชนได้รับผลกระทบ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือน

และประชาชนที่ยังอยู่ในศูนย์อพยพอยู่ แปด จุดรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คน
แล้วก็ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ผ่านไปสามคนนะครับ